สำหรับปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงในจังหวัดเชียงราย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานกำลังเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดและสถานการณ์ล่าสุดจากคุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณรวิการคะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณมฤดีคะขณะนี้นะคะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ยังคงปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะโดยช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจ
ทั้งสามปล่องเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะทำการค้นหาปล่องอื่นๆตามแนวทิวเขาด้วยค่ะ เนื่องจากการค้นพบปล่องนั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่มีความหวังนะคะแล้วก็ประเมินแล้วว่า
จะสามารถโรยตัวลงไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากการสำรวจปล่องแล้วนะคะอีกหนึ่งช่องทางที่ต้องทำงานควบคู่กัน
ก็คือการสูบน้ำออกมาจากถ้ำให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็ทางผู้ว่านะคะ
ก็ได้บอกว่าตอนนี้ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปยี่สิบเครื่องแล้วนะคะ
ผู้เสียหายทั้งสิบสามชีวิตในที่นี้นะคะ
ก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติงาน
แล้วก็ทำภารกิจนี้จะได้สำเร็จหรือไม่ค่ะค่ะ
จากหลายหน่วยงานที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ตอนนี้มีการแบ่งการทำงาน
หรือว่ามีการวางแผนหน้างานกันอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้นะคะในพื้นที่โดยรอบนะคะ
ก็จะเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยเลยนะคะ
วมแล้วกว่าประมาณสี่สิบแปดหน่วยงานเลยทีเดียวนะคะ
แต่ละหน่วยก็มีการนำรถของแต่ละหน่วยนะคะ
มาจอดบริเวณในพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการอำนวยความสะดวกไว้
เนื่องจากว่าตอนนี้มีรายงานว่าต้องเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะคะอ่า
ในการเอารถนะคะไปจอดในที่ไว้ในที่เหมาะสมค่ะ
แล้วก็จะมีการตั้งเต็นต์อำนวยการบริเวณด้านหน้าของกองอำนวยการค่ะ
ซึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ที่ร่วมกันเดินทางมาแล้วก็มีการสแตนบายมากกว่าสิบหน่วยด้วยกันค่ะ
ค่ะ คุณระวิการคะตอนนี้ในพื้นที่เอง
อุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝนฟ้าอากาศก็ดีหรือว่า
อุปสรรคต่างตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
จะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเกิดปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคอะค่ะ
แน่นอนเลยค่ะอุปสรรคแรกนะคะก็คือเรื่องของฟ้าฝนนะคะ
ตอนนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเวลาหกโมงเช้านะคะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการสูบน้ำนะคะ
ที่เราได้บอกไปว่าอีกหนึ่งช่องทางที่เขากำลังเร่งสูบน้ำออกมาจากถ้ำ
เพราะว่าถ้าฝนตกลงมานะคะปริมาณน้ำในถ้ำนั้นก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้น
หน่วยซิลที่กำลังปฏิบัติภารกิจดำน้ำคลำทางลงไปก็อาจจะทำงานได้ยากนั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณระวีการนะคะ เป็นสถานการณ์ล่าสุดหากมีความคืบหน้าอย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และทั้งหมดนี้คือ Express News ค่ะ